กับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ในช่วง สองถึงสาม วันนี้นะคะอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพมาก
เป็นพิเศษค่ะเพราะว่าอาจจะมีฝนตกลงมาปน
กับความหนาวเย็นค่ะในขณะที่ในบางพื้นที่เนี่ย
มีหมอกลงหนาจัดจากการตรวจสอบค่ะ
เราพบว่าภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะในระยะนี้อากาศเย็นถึงหนาว
กับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาค่ะ
มีฝนเล็กน้อยร้อยละสิบของพื้นที่ยอดดอยยอดภูอากาศหนาวจัด
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สี่ถึงสิบสอง องศา
ในขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกอากาศเย็นมีหมอกบางในตอนเช้า
อุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศา มีฝนร้อยละสิบของพื้นที่
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเจ็ดถึงสามสิบสี่ องศา คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ในขณะเดียวกันภาคใต้มีฝนทั้งสองฝั่งค่ะร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบของพื้นที่
คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ระวังอันตรายจากฝนตกสะสม
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ำถึงเช้าอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า
อุณหภูมิสูงขึ้นนะคะ สองถึงสาม องศา มีฝนเล็กน้อย
ร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด องศาค่ะ